ที่เกิดดราม่ากันข้ามคืนนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าสัปดาห์นี้เนี่ย
จะจบได้หรือเปล่าด้วยค่ะก็คือประเด็นที่ลีน่าจังนะคะ
ไปกระชากวิกผมของแพรรี่ไพรวันกลางไลฟ์สด
รายการของคุณมดดำคชาภานะคะหลังจากออกรายการเนี่ย
ก็ปรากฏว่าจากเหตุการณ์นี้ค่ะมีการดึงวิกผมนะคะ
จบรายการเนี่ยแพรรี่ไปโพสต์นะคะอย่างดุเดือดเลยนะคะ
สี่สิบห้านาทีถึงเหตุการณ์ที่เธอโดนกระชากผม
บอกว่าเป็นการทำให้เธอกลายเป็นตัวตลกแล้วก็รู้สึกอับอาย
ต่อหน้าสาธารณชนนะคะเนี่ยค่ะขณะเดียวกันเนี่ย
หลังจากนั้นเนี่ยลีน่าจังก็ไลฟ์สดเช่นกัน
บอกว่าเป็นการแสดงแล้วทำไปเพราะว่าเอ็นดูเหมือนลูกสาว
ซุปตาตลกดังเธอก็เคยล้อเล่นแบบนี้ก็ยังไม่โกรธ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้อีกฝ่ายดังเป็นพิธีกรหลายช่อง
พูดอะไรก็เป็นต่อนี่ก็เป็นการตอบโต้กันไปมานะคะ
มีการตอบโต้จากแพรรี่กลับมาบอกว่าถ้าทำแบบนี้
ก็ให้ไปแสดงกับคนอื่นฟาดฟันกันผ่านโลกออนไลน์
ต้องบอกว่าหลายยกเลยล่ะนะคะมีการโพสต์กันรัว
กระแสคอมเมนต์ในโลกออนไลน์ส่วนใหญ่เนี่ย
ถ้าเราอ่านดูเนี่ยก็จะไปทางฝั่งของแพรรี่
แล้วก็มีการตำหนิพฤติกรรมนะคะของลีน่าจังนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมคะวันนี้ลีน่าจังตัดสินใจ
เข้าแจ้งความที่สนพญาไทเพื่อดำเนินคดีกับแพรรี่ค่ะ
ในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณาและนำเอกสารหลักฐาน
ทั้งโพสต์ในเฟซบุ๊คที่ต่อว่าตนเอง
รวมถึงคอมเมนต์ของกลุ่มแฟนคลับแพรรี่
มาให้กับพนักงานสอบสวนนะคะบอกว่าตอนนี้ตัวเองเครียด
เส้นเลือดในสมองจะแตกนะคะเรื่องนี้แค่ไปถ่ายรายการที่เพิ่งเปิดใหม่
มดดำและตอนท้ายก็หยอกล้อกันเล่นตามภาษา
แต่ผ่านไปห้านาทีทีมงานนำไลฟ์มาให้ดู
แพรรี่ร้องไห้ตนเองก็ยังงงและขอโทษผ่านรายการของมดดำไปแล้ว
แต่อีกฝ่ายไม่จบค่ะ
ก็มีทั้งข้อความของกลุ่มแฟนคลับ
ต่อว่าข่มขู่บุกจะมาทำร้ายทำให้กังวลและเครียด
และลีน่าจังก็บอกว่า
เรื่องนี้เหมือนแพรรี่เปลี่ยนวิกฤต
เป็นโอกาสเรียกคะแนนสงสารและโปรโมทผลงานและธุรกิจไปในตัว

โทษผ่านรายการไม่ได้ขอโทษต่อหน้าเขา

เพราะว่าความผิดมันสำเร็จแล้ว
คือถ้าทางรายการเขาก็คงต้องโทรบอกมันว่าแม่ทำคลิปแล้วอะไรแล้วนะ
แล้วคุณยังแบบสร้างกระแสต่อไป
แต่ฉันน่ะ ฉันดูเสร็จฉันเครียดน้ำมูกไหลร้องไห้ตั้งคืนจมูกฉันบวมเห็นไหม
สี่เดี๋ยววันนี้รับค่าตัวอีกสี่ห้ารายการหลายแสนห้าได้กระแส
คนสนับสนุนทั้งประเทศและคนมาด่าฉันถล่ม
ฉันไม่ได้ทำเขาอะฉันเล่นกับเขา
วันนี้ไปแจ้งความนะคะแล้วบอกกับผู้สื่อข่าว
หลังจากนี้ก็พร้อมที่จะร่วมงานกับแพรรี่
เพราะว่าตัวเองมีสปีริตมากพอ
ก็ตอบโต้กันไปมาตอนนี้ถึงสถานีตำรวจแล้วนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าทางฝั่งแพรรี่จะว่าอย่างไร
เพราะว่าปฏิกิริยาครั้งหลังสุดหลังจากที่ทางลีน่า
ออกมาบอกว่าเป็นการแสดงเนี่ยแพรรี่เองก็บอกว่าไม่ร่วมงานด้วยแล้ว
นะคะยังฟาดฟันกันผ่านทางโซเชียลมีเดียอีกหลายยกเลยค่ะ
เดี๋ยวเราติดตามประเด็นนี้กันต่อค่ะ